ค่ำของวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เฉพาะกิจปกครองอำเภอเมืองเลย
เข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
แต่เขาอ้างว่ามีการต่อสู้ของคนที่อยู่ในบ้าน

จนทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
ชื่อว่านายเมธารัฐจันสว่างอายุสามสิบห้าปี
เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นค่ะเหตุการณ์เหตุการณ์นี้มีการทวงถามว่า
มันเป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
และบ้านหลังนี้ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนเลย

และตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในเหตุการณ์วันนั้น
เจ็ดนายหายไปไหน
เหตุการณ์นี้ล่าสุดสองในเจ็ดนายเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
และรับสารภาพว่าเป็นมือยิงด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ย้ำค่ะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเมธารัฐจันทร์สว่างนะคะ
ถูกยิงเสียชีวิตคืนวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ช่วงสายเนี่ยนะคะญาติของผู้เสียชีวิตประมาณสามสิบคน

หลังจากทราบข่าวว่าสองในเจ็ดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดที่ไปเข้าจับกลุ่ม
ที่ไปตรวจค้นยาเสพติดในคืนวันนั้น
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ทราบชื่อสองนายที่เข้ามอบตัวกับตำรวจนะคะ
ชื่อว่านายโกเมศสุธิรักอายุสี่สิบหกปีหรือกำนันแม็กซ์
อีกหนึ่งคนในปุญเชษสุวรรณพฤกษ์อายุ สามสิบห้า ปีเป็นผู้ช่วยกำนัน
ทั้งสองคนนี้เขารับสารภาพกับตำรวจค่ะ
บอกว่าเป็นมือยิงนายเมธารัฐจริง
อ้างแบบนี้อ้างบอกว่า ตอนนั้นนะ
คนที่อยู่ในบ้านมีอาวุธมีด
และพยายามต่อสู้ก็เลยใช้อาวุธปืนเป็นการยิง
เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
ทันทีที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ขึ้นรถตู้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยนะคะ
ญาติค่ะชูป้ายตะโกนสาบแช่ง

นางหนูหนีชุมแวงวาปี
เป็นป้าของผู้เสียชีวิตบอกกับทีมข่าว
แล้วพูดทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่าเสียใจมาก

เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องถูกดำเนินคดี

ทำร้ายถึงขั้นเสียชีวิต
และเธอกับครอบครัวจะไม่ยอมเด็ดขาด
นี่เป็นช่วงนะคะช่วงที่นำเจ้าหน้าที่ทั้งสองนาย
ขึ้นรถตู้และญาติถือป้ายด้วย

ญาติทุกคนบอกจะขอสู้ต่อ
ถ้าตำรวจไม่นำตัวเจ้าหน้าที่อีกห้าคน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์มาดำเนินคดี
ขั้นต่อไปคือจะเอาศพของหลาน

เพื่อร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าค่ะ
และจะไม่ยอมรับเงินใดจับกับจากเจ้าหน้าที่คนไหน
ขอเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบ
ต่อจะให้ต่อว่าจะให้กี่ล้านก็จะไม่รับค่ะ
นอกจากนี้นะคะขอถามกลับไปยัง

ถามว่าทำไมไม่ออกมาชี้แจง

ไม่มีอาวุธทำร้ายเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสารีกิจ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเลย
เปิดเผยว่าวันนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเข้ามอบตัวแล้ว
และจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การว่า
เข้าไปตรวจค้นในบ้าน
ระหว่างนั้นผู้ตายใช้อาวุธมีดต่อสู้
ก็เลยยิงปืนออกไปเป็นการป้องกันตัวนัดเดียว
จากนั้นผู้ตายวิ่งหนีออกมาข้างหลัง
ใช้มีดฟันอีกรอบก็เลยยิงสวนไปอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสองนัดแล้วนะ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก่อนนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคัดค้างการประกันตัวด้วยค่ะคดีนี้
เพราะว่าประชาชนให้ความสนใจนะคะ
อกจากนี้มีอัตราโทษสูง

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยเนี่ยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ